ไปดูบรรยากาศปิดท้ายสงการที่หนองคายหน่อย
เขามีการอัญเชิญหลวงพ่อพระสัยกลับคืนสู่ที่เก่า
บรรยากาศคึกคักมากเลยครับ
ไปดูกันหน่อยนะฮะที่วัดโพชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับ
งานนี้งานใหญ่นะเพราะว่าพระราชรัตนาลงกรเจ้าคณะจังหวัดหนองคายฮะ
ได้ร่วมกับคุณราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายฮะ
ท่านมาเป็นประธานในพิธีอันเชิญหลวงพ่อพระสัยกลับขึ้นประดิษฐานภายในพระอุโบสถ

แต่อย่างนี้ครับมันเป็นการร่วมเล่นสงการกันวันสุดท้ายจริงของที่จังหวัดหนองคายเขานะ
นี่คือช่วงของการอัญเชิญฮะก็ได้มีขบวนแห่หลวงพ่อพระสัยออกจากพระพลาหลวงพ่อพระสัยแล้วก็แห่รอบพระอุโบสถสามรอบ
เพื่อให้ประชาชนชาวหนองคายและนักท่องเที่ยวได้ส่งน้ำเพื่อความเป็นสุริมงคลก่อนอันเชิญกลับไปประดิษฐานภายในพระอุโบสถเหมือนเดิมนั่นแหละ

คุณผู้ชมฮะที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าได้เชิญท่านลงมาเนี่ยประชาชนชาวหนองคายรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปส่งน้ำพระท่านเนี่ยอย่างใกล้ชิดนะ

และตอนนี้ก็กลับคืนสู่ที่เดิมก็ถือว่าเป็นการปิดงานประเพณีมหาสงกรานอีสานหนองคายอย่างยิ่งใหญ่
ใหญ่จริง คน ไปเยอะมากอะ เขาเชื่อว่าสักครั้งในชีวิตถ้าได้ไปกราบสักการะหลวงพ่อพระไสยแล้วเราก็ชีวิตจะดีจะมีแต่ความมงคลนะ อลังการค่ะ ใช่

ปีหน้าก็ว่ากันอีกทีนึงแล้วกันสำหรับใครที่พลาดไปปีนี้

งั้นอย่าลืม ฝากซื้อแหนมเนือง ว่า